นี่คุณอาริยาหรือคุณผู้ชมเคยรู้สึกแบบ
หมั่นเขี้ยวใครจนอยากจะหยิกไหม

คือบางทีน่ารักจนแบบอยากจะหยิก
นี่อยากจะหยิกลูกสาวแต่กับคนอื่นไม่กล้า
ใช่ไหมแต่นี่ฮะนักร้องเนี่ย
กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วก็เหมือนจะถ่ายเซลฟี่

แต่ปรากฏว่าแฟนคลับคนหนึ่งไม่รู้หมั่นเขี้ยวอะไร
หยิกนักร้องซะเลยนะฮะไปดูคลิปกันครับ
โอ้โหนี่จังหวะนี้ฮะ
ก็กำลังร้องเพลงอยู่ดีสักพักหนึ่ง

นี่แต่ตอนนี้โอ้ลูกดุ้งเลยฮะ

เหมือนมาหยิกแล้วมาบิดเอวนักร้อง
แต่นักร้องก็ยังร้องเพลงต่อนะแล้วสักพักหนึ่ง
นักร้องเองก็เปิดเสื้อดู

มันคงเจ็บแสบคันนะนะคุณนะ
นี่โดนจังหวะนี้โดนจังหวะนี้นี่

หมันเขี้ยวหรืออยากจะเรียกให้เธอนั้นหันมา
พี่นักร้องค่ะหนูนะชอบพี่พี่หันมาดูหนูหน่อยนะ

ผู้หญิงเสื้อขาวจะยกมือไหว้เพื่อขอโทษนักร้อง
นักร้องไม่ยื่นมือไปรับแล้วนะคุณนะ
อันนี้อาจจะเป็นความรู้สึกเหมือนถูกคุกคามเหมือนกันนะคุณนะ
นักร้องก็เหมือนถูกคุกคามเพราะบางทีก็เจ็บนะฮะ
ถ้าสะกิดหรือเรียกดีอะไรแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
คนที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
เห็นน้องเป็นกันเองไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้
หมายถึงว่าเห็นนักร้องเป็นกันเองไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้

คอมเมนต์บางคนบอกว่าอยู่ใกล้แต่ไม่ทันเห็น
ไม่งั้นแหมจะตีมือเขาให้นะครับ
เจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบว่าตอนนี้รอยหยิกเขียวเลยคุณ
เพราะในคลิปเขียนไว้บอกว่าช่วยน่ารักกับน้องหน่อยนะคะ
น้องก็เจ็บคือกันเด้อนะครับ